มรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนับเป็นสมบัติอันทรงคุณค่าที่มนุษยชาติมีพันธกิจร่วมกันในการพิทักษ์รักษาให้มรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติเหล่านี้ดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ได้อย่างยั่งยืน
มรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติของโลก เกิดจากยูเนสโกองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ เสนอให้จัดตั้งอนุสัญญาว่าด้วยความคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติของโลกขึ้นเป็นครั้งแรก ด้วยตระหนักว่าการปกป้องพิทักษ์สมบัติทางวัฒนธรรมและธรรมชาติของโลก ควรเป็นภารกิจร่วมกันของมนุษยชาติทั่วโลก ปัจจุบันประเทศไทย

มรดกโลกทางวัฒนธรรมสามแห่งคือเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวารจังหวัดสุโขทัย
นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานี
ไม่ว่าจะเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมหรือมรดกทางธรรมชาติที่มีอยู่ทั่วโลก
ล้วนเป็นสิ่งทรงคุณค่าต้องหวงแหนปกป้องรักษาไว้ให้เป็นสมบัติของโลก
และร่วมกันอนุรักษ์ไปยังรุ่นลูกหลานให้เป็นมรดกตกทอดและเป็นสมบัติของโลกตราบนานเท่านาน
อยากให้ทุกคนร่วมกันรักษานะคะ ไม่เช่นนั้นร่องรอยทางประวัติศาสตร์และก็ธรรมชาติ
จะกลายเป็นแค่ภาพถ่ายแต่ไม่เหลือของจริงให้รุ่นลูกหลานเราได้ดูค่ะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ